กับอาการป่วยของคุณลีเดียแล้วก็แมททิวค่ะ
สามีภรรยาคู่นี้นะคะก็คือเข้ารับการรักษาอาการโควิด
อย่างที่ทราบกันนะคะก็เกือบสามสัปดาห์แล้วค่ะ

แอดมิตรนะคะก่อนภรรยาหนึ่งวันค่ะ
อาการทั้งคู่เนี่ยแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะคะ
จริงเนี่ยตอนแรกเนี่ยพี่แมททิวเข้ารับการรักษายังไม่มีไข้นะคะ
คุณหมอตั้งใจรักษาตามอาการให้หายด้วยตัวเองค่ะ
แต่ปรากฏว่าพออยู่โรงพยาบาลไปห้าวัน

แล้วพอไปเอ็กซาเรย์เนี่ยพบเชื้อลงปอดด้วยนะคะ

ระหว่างคุณแมททิวแล้วก็คุณลีเดียค่ะ
เอาละค่ะระหว่างที่รักษานะคะ
พี่แมททิวพบไข้ต่ำในวันที่ห้าหลังแอดมิตรค่ะ
ในขณะที่ลีเดียมีไข้ตลอดนะคะตั้งแต่เข้าโรงพยาบาลค่ะ

ไวรัสลงปอดเริ่มอักเสบที่ปอดขวา

เอ็กซาเรย์ไปนะคะปอดก็ปกติ

ผลปรากฏว่านะคะไวรัสลงปอดแล้วอักเสบทั้งสองข้างเลย

คุณแมททิวเนี่ยข้างปอดขวานะคะ
แต่ว่าวีเดียเนี่ยสองฝั่งเลยนะคุณผู้ชมนะคะ
ทำให้ทั้งคู่ต้องย้ายไปรักษาตัวต่อในห้องไอซียูค่ะ

แล้วก็ยาต้านไวรัสอีกประมาณสองตัวค่ะ
ทานอยู่สิบวันจนครบโดสนะคะ
คุณแมททิวเนี่ยมีผลข้างเคียงเล็กน้อยนะคะ

มีผลข้างเคียงค่อนข้างเยอะกว่า

อธิบายให้ฟังนะคะในคลิปเมื่อวานนี้แหละค่ะ
หลังหยุดยาต้านนะคะทั้งคู่รู้สึกว่าร่างกายดีขึ้นค่ะ
แต่ว่าผลตรวจเมื่อวานนี้ค่ะผลยังเป็นบวกค่ะ
แสดงว่ายังพบเชื้อก็เลยต้องรักษาต่อค่ะ

ใช่ก็พ่อแม่ก็ต้องคิดถึงลูก ใช่นะคะ
แล้วก็อยากฝากถึงพ่อแม่พี่น้องคนไทยทุกคนค่ะ
อยากให้ร่วมมือนะคะทำตามคำแนะนำนะคะ

ก็เป็นการช่วยแบ่งเบาภาระของบุคลากรทางแพทย์

อาการของของไวรัสของพวกเราสองคนเนี่ย
ถึงแม้ว่าจะลงปอดเนี่ย
มันก็ในเรื่องของความรู้สึกของแบบร่างกายอะ

สิ่งที่ทรมานสุดก็คือ

วลว่ามันจะลามปอดเรามากไปกว่านี้ไหมเรา

มากแล้วก็ สภาพร่างกายของตอนนี้

เราต้องกลับมาฟื้นตัวแบบเต็มที่อย่างแน่นอน

ไม่จำเป็นจะต้องโทษใครหรืออะไรไม่มีใครอยากให้เกิดหรอก ค่ะ
เห็นด้วยอย่างยิ่งนะคะอย่างที่ลีเดียแมททิวบอก
กำลังใจสำคัญนะคะ ส่งกำลังใจด้วย ใช่แล้วค่ะสู้ๆนะคะ ส่วนอีกหนึ่ง